ทุกผู้ชมครับมีแรงงานก่อสร้างชาวกัมพูชานะฮะ
ก็มีเรื่องกับแรงงานชาวไทยทำงานที่เดียวกันเรื่องวางของขวางทางแค่นั้นเอง
สุดท้ายแทงเขาตายนะครับ แล้วก็หลบหนีไป เดินหนีไปอย่างใจเย็นด้วย ค่ะ
นี่คือสภาพศพของผู้ที่ถูกแทงจนเสียชีวิตซึ่งเป็นแรงงานคนไทย
ส่วนกล้องวงจรปิดของที่เกิดเหตุนะครับ เป็นหอพักแห่งหนึ่งในถนนจันทร์ซอยสิบหกแยกเจ็ด
นี่คนนี้นะฮะ ผู้ก่อเหตุที่เดินไปเนี่ยเสื้อสีเหลืองนี่นะฮะ
แรงงานชาวกัมพูชาคนนี้ เสื้อยืดเหลืองกางเกงยีนขายาวถือมีดปลายแหลมนะครับ
เดินออกมาจากไซส์งานก่อสร้าง เดินออกไปอย่างใจเย็นนี่เห็นไหมฮะ
นี่ก่อเหตุแทงเขาตายมาแล้วนะครับ แทงเพื่อนแรงงานชาวไทยเสียชีวิตมาแล้ว
หลังจากนั้นจะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง นะเผื่อใครพบเห็นนะฮะตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับ
นี้นะฮะ อีกมุมนึงเนี่ยอันนี้จะอันนี้ถือมีดมาด้วยเห็นไหม อ่าแล้วจะมีอีกมุมหนึ่งที่วิ่งหลบหนีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงครึ่งวันนี้นี่เองนะครับ นี่มุมนี้วิ่งละ จากในซอยนี่ยังเดินเดินอยู่เลย

หลังจากเกิดเหตุชาวบ้านก็แจ้งตำรวจสนยานวานะครับว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิต
แล้วมือแทงหลบหนีไป ทางป่อเต็กตึงก็มานะฮะพยายามช่วยเหลือคนที่ถูกแทง
แต่ไม่ทันนะครับก็เสียชีวิตนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นปลูกติดกันสี่คูหา
ข้างในเนี่ยเป็นพื้นที่ก่อสร้างห้องพักที่เขาจะแบ่งให้เช่านะครับ
ก็เลยต้องมีแรงงานเข้ามาทำงาน
จุดเกิดเหตุเป็นหน้าลิฟต์ขนของชั้นล่าง
ผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตนะฮะอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ชื่อนายวินัยวงศา อายุสามสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดชัยนาธ
สภาพศพถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเนี่ย
แต่ว่าแผลเดียวแต่เข้าลิ้นปี่นะฮะ แทงเข้าลิ้นปี่เลยเสียชีวิตนะครับ
ก็มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะฮะที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ส่วนศพนี้ก็ถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อน
ก่อนจะส่งมอบให้กับญาติไปประกอบพิธีทางศาสนา
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ได้คุยกับเพื่อนร่วมงานของ ผู้ตายนะครับ
คุณสุธีระนะฮะเป็นช่างประปา นะของไซส์งานตรงนี้นะครับ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือในเฮงนะอายุสามสิบสามเป็นแรงงานชาวกัมพูชา
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยที่เห็นก็คือทางเฮงเนี่ยมือแทงเนี่ย
เขามาต่อว่าวินัยผู้ตาย เรื่องวางของเกะกะหน้าลิฟท์ที่ต้องใช้ขนของ
แล้วทั้งสองฝ่ายก็เถียงกันไปเถียงกันมา
ทีนี้ตอนที่เขาเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันจริงเนี่ย
คุณสุธีระบอกว่าเขาก็ไม่อยู่นะ เพราะว่าเดินออกไปไปเอาของ
กลับเข้ามาอีกทีเห็นนายวินัยนอนจมกองเลือดหายใจรวยรินแล้ว
ซึ่งตอนที่เขาแทงกันเนี่ยไม่เห็นจริงๆนี่ส่วนในเฮงนี่ก็มีกล้องวงจรปิดนะฮะท่านผู้ชมครับ
หลังจากแทงแล้วก็เดินหนีออกไป แต่ที่ผ่านมาทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันบ่อยนะ
แต่เพื่อนร่วมงานก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นแทงกันตาย
แต่เรื่องอย่างนี้เขาก็ทะเลาะกันกันบ่อยนะ
ก็สองสามวันทีอะไรอย่างนี้

ก็ทำงานด้วยกันแต่วันนี้วันนี้รู้สึกจะเสียงดัง

ผมกลับไว้นะ แต่ก็มีเรื่องกันจริงๆ
ป้าบุญศรีนะฮะเป็นแม่บ้านประจำตึกนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งอยู่ตรงข้ามตึกนะฮะที่ทั้งคู่เขาทำงานกันอยู่
ตอนนั้นได้ยินเสียงนายวินัยผู้ตายเนี่ย
ตะโกนต่อว่าในเห็งว่าทำไมไม่ช่วยกันทำงาน
เอาแต่นั่งขวางทางเกะกะ
จากนั้นไม่นานก็เห็นในเฮงเนี่ยเดินถือมีดเปื้อนเลือด

ก็มารู้กันว่าเอ้านี่แทงวินัยเขาตาย
บุญศรีบอกว่า ตกใจด้วยสงสารผู้ตายด้วย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนดีนะทำงานอย่างดีนะครับ
นี่คือตอนที่ไปสัมภาษณ์นี่ถึงขั้นให้สัมภาษณ์กับเราแล้วก็
ให้สัมภาษณ์ไปร้องไห้ไปนะฮะ
ใช้ง่าย แม่แหม่มก็สงสารเขามีอะไรก็แบ่งแบ่งเห็นเขาไม่มีญาติอย่างนี้ไง ก็เหมือนกันอะ
เขาเหมือนลูกคนหนึ่งแหละ เขาเป็นคนบ้านพ่อเขาอยู่รู้สึกว่าจะโคราชนะแต่แต่ในบัตรประชาชน
ว่าเป็นคนชายนาฏ ก็คงจะทะเลาะกันวิวาทนะเนาะแม่แหม่มก็ไม่รู้
แต่ไอ้นายมันคงไม่คิดว่าไอ้เฮงมีมีมีมีมีดคงไม่คิด
เขาพกมาเองเพราะว่ามีดนั้นมันเป็นปลายแหลมยาวอย่างนี้
มันซื้อมาโดยเฉพาะไม่ใช่ว่ามีดทำกับข้าวนะ
คือที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สี่คูหาที่เขาจะแบ่งให้เช่าห้องอยู่แล้ว ค่ะ
ทั้งผู้ตายกับผู้ก่อเหตุก็เช่าอยู่ที่นี่นี่แหละแล้วก็เป็นแรงงานก่อสร้างด้วย
ทางเจ้าของตึกเขาจะปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของห้องเช่าของเขาพอดี
เขาก็จ้างนี่แหละจ้างคนที่เป็นแรงงานในตึกเนี่ยให้ช่วยกันทำงาน นะฮะ
คุณสุนีนะฮะเจ้าของตึกเนี่ยนะครับ
บอกว่าตอนนี้คือวินัยผู้ตายก็ถือว่าเป็นทั้งผู้เช่าแล้วก็เป็นลูกจ้างของเธอด้วย
เพราะว่าจ้างให้ปรับปรุงหอพักในเฮงด้วยที่ผ่านมานายวินัยมาอยู่คนเดียวไม่มีญาตินะฮะมาเช่าอยู่หลายปี
แล้วตัวในเฮงเองเนี่ยที่เป็นชาวกัมพูชา เมื่อก่อนเคยเช่าอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้เขาย้ายออกไปอยู่กับเมียข้างนอกอ่า มีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เห็นไหมฮะ
เมื่อเช้านะฮะที่ผ่านมานายวินัยเนี่ย ก็เข้ามาเนี่ยเตรียมตัว ทำงาน นะฮะ
แล้วไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่สงสารผู้ตายมากเพราะเขาเป็นคนดีจริงนะ
เดี๋ยวจะช่วยเหลือเรื่องการจัดงานศพให้ทั้งหมดนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากก่อเหตุแล้วนะครับในเฮงนี่นะฮะ
มีรายงานว่าพอเดินออกไปทางปากซอยแล้วก็วิ่งไปเนี่ยนะ
ไปขึ้นรถแท็กซี่นะครับ แล้วก็ไปหาเมียที่เป็นชาวกัมพูชาเหมือนกัน
ซึ่งทำงานอยู่ที่ร้านส้มตำอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
เราก็เลยไปที่ร้านส้มตำร้านนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ทำให้รู้ว่าเมียของในเฮงเนี่ยชื่อหมวย นี่แท็กซี่นะฮะที่นั่งไป
เจ้าของร้านส้มตำบอกว่าหมวยนี่ไม่ใช่ลูกจ้างประจำนะครับ
แค่มาทำงานชั่วคราวเขาขอทำงานชั่วคราวทำงานแลกข้าวนี่นะฮะ
ก่อนเกิดเหตุในเฮงเนี่ยมาขอเงินเมียไปกินข้าว
หลังจากนั้นย้อนกลับมาอีกรอบนึง นี่ในเฮงนะฮะที่ยังหนีอยู่นะครับ
พอย้อนกลับมา พอกลับมาไม่นานเนี่ยออกไปเนี่ย
มีคนมาบอกว่าในเฮงเนี่ยไปฆ่าคนตายอ่าเนี่ยมาขอเมียขอเงินเมียบอกเอาไปกินข้าวหน่อย
ออกไปไม่นานมีคนมาบอกนี่เฮงก็ไปฆ่าคนตายนะ
หวยเนี่ยเมียของเฮงนี่ตอนนั้นถึงกับเป็นลมล้มฟุบลงไปกับพื้นเลย
แล้วช่วงที่ทุกคนกำลังชุลมุนวุ่นวาย อยู่ดีๆหมวยก็หายตัวไปจากร้านเหมือนกัน
มารู้ตอนหลังว่าในเฮงเนี่ยเขาแอบนั่งแท็กซี่มารับเมียเข้าไป
ไม่เห็น หายไปเลยใช่ไหมก็เขารู้แล้วเนอะ หายไปเลย
ก็มีผู้หญิงกับผู้หญิงมาบอกเขาก็ช็อกเขาก็ไปแล้วเนอะ ใช่ไหม
สรุปสรุปคือตอนนี้คือหนีไปทั้งผัวทั้งเมียเลย
หนีไปทั้งผัวทั้งเมียเลย หนีไปทั้งผัวทั้งเมียเลย
เพราะว่าแม่ก็ไม่รู้น้องก็ไม่ใช่คนเราก็เราไม่ได้สูงสิงกับเขานะ
เพราะว่าเราก็เราไม่ได้คิดว่าจะเอาเข้าทำงานไง
โอ้ยแม่กระใจเต้นตึดๆนี่แม่สั่นทุกวันนี้เนี่ย ที่สั่นนี่ไม่สั่นอะไรนะกล้าฆ่าคนตายได้ยังไง ไม่ใช่คนนะอำมหิต
เฟอร์ฟอิชโค้ค
ตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
สนยานาวากำลังตามตัวอยู่นะฮะ
เฮงคนนี้นะครับหนีไปกับเมียของเขานะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ